คุณผู้ชมแล้วก็เราก็ไปถามแบบว่าเพื่อนคนที่เขาเคยร่วมงานกับแม่แอฟ
ถึงความน่ารักของแม่แอฟว่าเอ๊ะคู่นี้คุณว่ายังไงบ้าง
หลงความน่ารักยังไงหรือเปล่านะคะ ไปถามพี่วิกกี้สุนิสามาค่ะ
คือคนนี้เลยนะคะเขาเคยเล่นละครด้วยกันในเรื่องใจร้าว
ตอนนั้นพี่วิกกี้ยอมรับเลยว่าตัวเองก็คือแก๊งร่วมแกล้งแม่แอฟด้วยเหมือนกัน
คือในละครตอนนั้นจะมีพี่พี่เคนธีรเดชนี่ตัวแกล้งอยู่แล้ว
พี่น็อตวรริสอย่างนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
แล้วก็พี่วิกกี้นี่แหละค่ะก็สามคนรวมกันเลย

เพราะว่ารีแอคเวลาโดนแกล้งแม่แอฟอะแค่แซวนิดเดียวก็แบบ
เขินแบบจุบุ จุบิแล้วคุณ ผู้ชม จากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ค่ะแม่แอฟคือเหมือนเดิมทั้งหน้าแล้วก็หุ่น เขิ น เออ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงความน่ารักด้วย สวยขึ้นแล้วว่า
จริงวิกกี้เองก็ขอเคล็ดลับความสวยคงกระพันนี้ไว้เลยนะคะ
ไปฟังความน่ารักของเพื่อนสาวคู่นี้หน่อยค่ะ
สำหรับกี้เหรอกี้ว่าเขาก็สวยอย่างนี้มานานแล้วนะคะ
ค่อนข้างที่จะแบบหน้าตาเหมือนเดิมสวยผอม
ถามเขาตลอดเลยว่าทำยังไงที่จะแบบทำไมผอมขนาดนี้
ขอเคล็ดลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีการคุยกันนิดหน่อยใช่ค่ะ
บางทีเขาแบบชอบแซวอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากเข้าพวก
ตัวเองก็คือเป็นแก๊งผู้ชายด้วยเลย
ใช่แล้วแอฟก็จะบอกว่ากี้ก็แกล้งเรานะอย่างนี้ ใช่

แล้วเวลารีแอคของของแม่แอฟเวลาโดนแกล้ง
เขาก็จะยิ้มคือเขาเป็นคนไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
เขาก็จะยิ้มมันก็เลยเหมือนแบบเออมันยิ่งน่าแกล้งอะไรอย่างนี้ อืมเอ็นดู
คือแกล้งไปแล้วประมาณอีกห้าวิแม่แอฟค่อยรู้เรื่อง

หลังจากนี้บอกเลยว่าทักษะออนจะไม่ใช่เหยื่อของคุณอีก